ช่วงนี้พาไปดูเรื่องราวแปลกกันบ้างดีกว่า
โอ้โหเขาบอกว่าโลกโซเชียลสถานแล้วก็ตะลึงกันเลยทีเดียว
ว่าแต่เรื่องที่ผมพูดถึงเนี่ยมันคือเรื่องอะไร
ติดตามกันเลยในช่วงของคุณชนะอยากเล่า
ไม่ใช่ คุณชนะอยากเล่า
ภูมิใจในตัวเองจริงจริงอะคุณผู้ชมครับ
แบบพรุนสนิมขึ้นแล้วเนี่ยนะ อย่างนี้แหละครับแล้วดูสภาพก่อน
สีนี่มันเหลืองอำพันธ
โดนบาดนี่ยังไงคะ โอ้ย แน่นอน บาดทะยักรับประทาน แต่อย่างนี้เขาบอกว่า โรงพยาบาลเต็มนะคะตอนนี้ ค่ะ
ไปโพสต์ขายไว้ในกลุ่มซื้อขายของเก่าโบราณเท่านั้นแล้ววงเล็บนะ ห้ามขายของผิดกฎหมาย
ถังใบนี้คุณว่าราคาเท่าไหร่ดีติ๊กต๊อกติ๊กต๊อก
เอาหลักก่อนได้ไหมมันเดายากนะ
เฮ้ยอย่างนี้เขาโพสต์ขายในราคาหลักพันก็คือ สามพันแปดร้อย บาท เฮ้ย
จริงเรื่องราวนี้ถูกแชร์ออกไปเยอะเลยมีคนมาแสดงความเห็นก็เยอะนะครับ
โดยคุณวัฒนาครับที่ได้ออกมาโพสต์ถึงเรื่องนี้ก็บอกว่าเจอน้องคนหนึ่งโพสต์ขายถังตามรูป
โดนคนแซะแซะเยอะเลยแซะเป็นพันแต่แกยังตอบแบบสุภาพอย่างใจเย็น
แถมมีคนต่อราคายังไงรู้ไหม แกก็ไม่ยอมลดสักบาท ยังไง ค่ะ
ไม่ยอมขายถ้ามันลดราคาผมไม่ขายผมจะขายราคานี้
เฮ้ยงงอะดิเฮ้ยไอ้ถังแบบนี้ขายได้ราคาขนาดนี้เลยเหรอ
ไปดูความโดดเด่นของมัน จะขายของอะไรคุณต้องมีแบบว่า สรรพคุณของมัน
ไปดูกันหน่อยเขาบอกว่าความโดดเด่นของมันคือการผูกพังแบบธรรมชาติ
ราคามันไม่ได้อยู่ที่ตัวถังแต่มันอยู่ที่ จิตใจและความผูกพัง
สตอรี่มันเป็นมายังไง ผูกพังหรือความผูกพัน
ความผูกพังนี่แหละเพราะอะไรรู้ไหมกว่ามันจะผูจะพังได้อย่างเงี้ย
มันต้องใช้เวลานะ โอ้ยหลายปีแล้วคุณต้องตั้งตากแดดตาก กี่ปี
ตากฝน ตากความหนาวตากความร้อนตากมันทุกสิ่งทุกอย่าง ตากฝน
แล้วเขาบอกนะว่าคุณลองจินตนาการดูถ้าเกิดว่ามีหลอดไฟอยู่ข้างใน
แล้วมันฉายออกมาในช่วงกลางคืนแสงลอดออกมาจากจากรูที่มันผูกพัง
ที่ถูกกัดก่อนด้วยสนิมมันจะอาร์ตมากเพราะว่ามันสวยอะ
เขาบอกว่ามันอยู่ที่คุณค่า นี่ ของอย่างนี้มันอยู่ที่คุณค่าของ จิตใจเออแต่ สวยนะเออเอาจริง
พอพูดอย่างนี้แล้วดูสวยเลยนะ แล้วถามว่าขายเท่าไหร่นะ
ไม่เอาดีกว่า คือใครชอบก็ซื้อไง
คนที่เขาสะสมของเก่า มีนะ เออ เอางี้แล้วกัน
คุณก็ซื้อไม่ได้ เพราะเขาขึ้นราคาไปที่สามหมื่นห้าแล้ว
คือเหมือนเขาเปิดประมูลอย่างนี้หรอ เป็นการประมูลไปแล้วครับ ตอนนี้มันกลายเป็นงานศิลปะไปแล้วครับ
จริงมันค่อนข้างจะแอฟแตรก

ศิลปะที่ดิฉันไม่ใช่ศิลปะมากนะ

รูปภาพของอะไรมันอาจจะมอง

เป็นรูปเป็นร่างแต่มันคืองานศิลปะ

ใช่มันคือแอฟแตกประมาณนั้นแหละเข้าใจแค่นั้นแหละ

ถังใหม่กว่ามันจะได้แบบนี้

ถ้าใครที่ชอบใส่กางเกงยีนเก่า

ก็คือเป็นกางเกงยีนที่แบบมันได้ผ่านการใช้

แต่บางอย่างของเก่าไม่ดีนะคะคุณชนะ